เป็นเมนูที่ต้องบอกว่าเป็นเมนูโบราณเลย
เด็กรุ่นใหม่ปัจจุบันอาจจะไม่รู้จักแล้ว

หน้าตาน่าทาน

เป็นการเหมือนนำเอาของขาวกับของหวานมาผสมกัน

เขาจะเรียกอาหารว่างว่าใช่ไหมเป็นอาหารว่าง
ก็คือเมนูส้มเครื่อง
หรือว่าบางที่เรียกว่าม้าห่อ
คือม้าฮ่อบางที่ที่เคยเห็นเขาจะใช้สับปะรด ใช่ใช่

คือเป็นเมนูอาหารว่างไทยโบราณคลายร้อนนั่นเอง
เจ้าของคลิปค่ะคุณเบลอยากเป็นเชฟ
ดูจากสีของหนังสือคือโบราณจริงเป็นตำนานเลยแหละ
ขั้นตอนแรกโขลกกระเทียม พริกไทยจนแหลก

จากนั้นก็ไปผัดในน้ำมันแล้วใส่พริกซอยลงไป

แล้วก็นำไส้มาพักไว้
และทำการแกะส้มแล้วดึงใยส้มออก

ใช่มันจะได้รสชาติความหอมความหวาน
แกะแล้วผ่าครึ่งนะคะแงะเม็ดออกแล้วใส่ เครื่องที่พักเอาไว้
เอามาใส่ด้านในแต่งหน้าด้วยผักชีถือเป็นอันเสร็จสิ้น
อย่างที่บอกว่านอกจากส้มแล้วที่เราเคยเห็นกัน
ก็คือผลไม้ชนิดอื่นอย่างเช่นสับปะรด
และจะบอกว่ามะยงชิดก็ทำได้

เป็นการแบบอแดประหว่างเมนูโบราณกับสมัยใหม่
แล้ว คุณก็ปลอกเปลือกแล้วก็คว้าน ลองคิดดู คว้านแล้วก็ยัดไส้ลงไป
กินไปเลยหนึ่งคำ ลองดูนะคะคุณผู้ชมลองไปทำตามกันดูได้นะคะ
ก็ใครอยากดูรายละเอียดการทำเพิ่มเติมอะไรยังไง
เข้าไปดูที่ติ๊กต๊อกของคุณเบลอยากเป็นเชฟได้เลยจ้า
ลองดูนะแล้วส่งมาให้กินบ้าง